คุณผู้ชมไปดูหนึ่งเหตุการณ์มีรถฟอร์จูเนอร์คันหนึ่ง

จู่มีรถเก๋งของผู้ชายคนหนึ่งขับไปชนท้าย
แต่คนในรถสามคนบาดเจ็บเพียงเล็กน้อย
เขาเชื่อว่าเป็นปฏิหารของหลวงปู่ทิม
ที่ทุกคนพ่อแม่ลูกแขวนไว้ที่คอทำให้ทั้งสามคนและดูสภาพรถ
บาดเจ็บเล็กน้อยยืนพูดกับกู้ภัยได้ตามปกตินะฮะ
ตำรวจสพเมืองชนบุรีเข้าไปตรวจสอบอุบัติเหตุเป็นรถชนกัน
บนถนนเลี่ยงเมืองชนบุรีขาเข้าพัทยาตำบลบ้านสวนอำเภอเมืองชนบุรีนะครับ
ที่เกิดเหตุก็มีโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีขาวคันนี้นะฮะ
สี่กไก่ชชิงแปดเจ็ดแปดหนึ่งทะเบียนกรุงเทพหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่กลางถนน
ท้ายรถมีร่องรอยถูกชนนะฮะก็มีนายคนนี้แหละฮะสุวิจักร
วรพัฒน์สกุลอายุสี่สิบเก้าปีเป็นคนขับเข้ามากับเมียแล้วก็ทางด้านของลูกก็บาดเจ็บเล็กน้อย
ห่างไปนี่ห้าเมตรไปเจอรถคันนี้เป็นคู่กรณีรถเก๋งสีขาวมิซูบิชิ
ขอไข่กไก่หกแปดหนึ่งสามขอนแก่นก็มีนาย สุทธิศักดิ์ฮามวงอายุยี่สิบแปดปี
คนนี้เป็นคนขับรถเก่งมิซูบิชินะครับรถเก่งข้างหน้าก็พังยับทีเดียวนะฮะ
แล้วก็มีรถโดนลูกหลงชนไปอีกก็เสียหายเล็กน้อย นะฮะนายสุธิศักดิ์เขาบอกว่าเขาเนี่ย
ตอนให้การยังคงมึนงงกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะบอกว่าเขาพยายามจะเร่งเครื่องเพื่อแซงไปทางซ้าย
แต่ไม่พ้นก็เลยหักกลับมาที่ทางขวาแล้วก็ไปชนท้ายของฟอร์จูเนอร์
ฟอร์จูเนอร์เสียหลักพลิกหมุนหลายตลบแล้วก็หงายท้องแบบนั้นนะฮะ
ทางด้านของเจ้าของฟอร์จูเนอร์เขาบอกว่าจะถึงบ้านอยู่แล้วเอง
ตรงนี้จู่เนี่ยก็โดนรถชนท้ายพลิกคว่ำหลายตลบกิ้งกันไปเลย
โชคดีบาดเจ็บเล็กน้อยกับมีเลือดไหลเหมือนกันนะทุกคนในครอบครัวตัวเขา
ภรรยาเขาและลูกชายเขาแขวนหลวงปู่ทิมไว้ที่คอทุกคนแล้วก็โชว์ให้ทีมข่าวดูว่าเนี่ยนะ
เป็นหลวงปู่เป็นหลวงปู่ทิมผงพรายเป็นผงพายกุด้วยนะฮะ
เขาบอกว่าเชื่อเลยว่านี่คือความศักดิ์สิทธิ์คือปฏิหารของหลวงปู่ทิ
ทำให้เขาทั้งสามคนรอดมาได้นะแล้วก็มีการนำตัวส่งโรงพยาบาล
เพื่อไปตรวจสอบร่างกายอย่างละเอียดเพราะว่าเดี๋ยวมีช้ำนงช้ำใน
เลือดคงเลือดข้างอะไรกันไปก็ไปตรวจสอบนะฮะ
คนขับรถเก่งคันที่ก่อเหตุก็ถูกตำรวจนั้นเอาตัวไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ส่วนฟอร์จูเนอร์คันนี้ก็พังยับทีเดียวนะฮะทั้งสามคนก็ปลอดภัยแล้วนะครับ